คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของสารพิษตกค้างในผักและผลไม้

คราวนี้มาดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันหน่อยนะคะ
ทางไทยแพนเขาได้มีการสำรวจเมื่อปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อย

มีผลไม้ที่มีสารพิษตกค้างเนี่ย
กว่า แปดสิบสาม ชนิด แล้วก็แต่ละชนิดเป็นชนิดที่เขาห้ามใช้ในเมืองไทยละ
แต่มีคนลักลอบใช้แล้วผลเสียที่จะส่งผลกระทบต่อร่างกาย

สารพิษตกค้างในผักและผลไม้จากการสำรวจของเครือข่ายเตือนภัย
สารเคมีกำจัดศัตรูพืชหรือไทยแพนในปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อย
พบว่ามีสารพิษมากถึง แปดสิบสาม ชนิด และพบว่าเป็นวัตถุอันตรายชนิดที่สี่
คือเป็นวัตถุอันตรายที่ห้ามมิให้มีการผลิตการนำเข้าการส่งออก
หรือการมีไว้ในครอบครองซึ่งเป็นวัตถุอันตราย
พระราชบัญญัติวัตถุอันตรายควบคุมโดยกรมวิชาการเกษตร
และสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา สี่ ชนิดด้วยกันค่ะ
สารพิษที่พบ สี่ ชนิด เป็นสารที่กรมวิชาการเกษตร

แต่ยังคงตรวจพบมีอันตรายต่อร่างกายอย่างมากค่ะ
เช่นไดโครโตฟอสเป็นยาฆ่าแมลงนะคะ
ออกฤทธิ์แมลงเรื่องของการกินการสัมผัสเนี่ยเป็นพิษต่อยีนด้วย
ชักนำทำให้เกิดการกลายพันธุ์
ก่อให้เกิดเนื้องอกมะเร็งเป็นพิษต่อไต
เป็นพิษเรื้อรังต่อระบบประสาท
ทำลายระบบประสาทส่วนกลางทำให้รู้สึกเจ็บเหมือนเข็มแทงมือเท้าอ่อนล้า
สะสมในสิ่งมีชีวิตได้ดีและรบกวนระบบการทำงานของต่อมไร้ท่อ
ทำให้เกิดความเสียหายต่อระบบสืบพันธุ์
การพัฒนาทั้งในสัตว์และในมนุษย์นั้นเป็นพิษต่อระบบประสาทอย่างรุนแรง
แมลงและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมรวมทั้งมนุษย์

มีอาการก็คือจะมีอาการลักษณะชักทรงตัวลำบากหายใจลำบาก
คลื่นไส้อาเจียนท้องเสียหมดสติและส่งผลให้เสียชีวิตได้ค่ะ
ขึ้นอยู่กับการเข้าสู่ร่างกาย
สารพิษชนิดนี้นะคะจะออกอาการภายใน สิบสอง ชั่วโมง
เมื่อสูดดมเข้าไปจะแน่นหน้าอก ปวดหัว ตาพร่า น้ำตาน้ำมูกไหล
ถ้ากินเข้าไปจะคลื่นไส้เหงื่อออกเยอะเลยค่ะ
จังหวะเต้นของหัวใจจะเปลี่ยนใจสั่นแล้วก็อ่อนเพลีย
อ่อนเพลียปวดศีรษะแน่นหน้าอกคลื่นไส้อาเจียนปวดท้องท้องร่วงน้ำลายและเหงื่อมากผิดปกติ
อาจจะถึงขั้นเป็นอัมพาตและเสียชีวิตได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
นอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมจากการสุ่มตรวจยังพบสารเคมีกำจัดศัตรูพืช
ตามรายชื่อวัตถุอันตรายชนิดที่สามที่กรมวิชาการเกษตรไม่อนุญาตทะเบียนสองชนิด
คือคาโบฟูรานและเมโทมิลตกค้างอยู่ในผลผลิตจาก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตัวอย่าง
โดยเฉพาะเมทามิโดฟอสที่ก่อนหน้านี้ไม่เคยเจอ แต่ว่าล่าสุดเนี่ยกลับมาเจออีกครั้งนะคะ